เธอไปหาแฟนแล้วก็ไปฉลองปีใหม่ที่ยะลา
ไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารใกล้กับมัศยิต

จุดตรงนี้เคยมีระเบิดเคยมีคนตายใช่ไหม

เธอมีอาการแปลกคล้ายกับถูกผีเข้า
เธอก็เลยไปหาพระเกจิชื่อดังที่ปฐุมธานีนะคะให้ช่วยค่ะ
ปริยุทโธอิมัง
ประหลัดอิทธิพลหรือพระอาจารย์ออสเกจิอาจารย์
ชื่อดังวัดสายไหมปฐุมธานีนะคะ

พอทำพิธีเสร็จเธอก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะ
ขอเรียกเธอว่านางเอนะคะอายุ๒๘
บอกว่าช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
ยะลาไปหาแฟนไปฉลองปีใหม่
ไปกินข้าวร้านอาหารที่อยู่ใกล้มัศยิต

จุดจุดหนึ่งเธอบอกว่าเอ๊ะตรงนี้เคยมีระเบิด

ทีนี้พอเดินทางกลับมาบ้านแถวสายไหม

มีอาการผอืดผอมอยากอาเจียนตลอดเวลา
อยู่ดีก็อยากจะกินอาหารของชาวมุสลิม
อยากกินตลอดเลยแล้วก็มีอาการหงุดหงิดง่ายด้วย

ก็เลยไปหาหมอดูที่รู้จักกัน
หมอดูทักมาว่าโดนวิญญาณ

วิธีแก้ก็คือเดินรอบโบสถ์เก้ารอบ
เธอก็ทำนะคะอาการก็เหมือนจะดีขึ้น

แม่ไลน์มาบอกว่าแม่เห็นเหมือนมีผู้หญิง

แล้วก็เหมือนคลุมผมคลุมศีรษะอะไรแบบนี้

เป่าสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย

โล่งโล่งแบบว่าเบาทั้งตัวเลยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้รู้สึกว่ายังมีอาการผอืดผอม
แล้วก็ปวดศีรษะปวดต้นคอค่ะ

แล้วก็แต่ว่าบังคับตัวเองไม่ได้

โดยปกติอยู่กับวิทยาศาสตร์มาตลอดค่ะ

พอเริ่ม เริ่มมีอาการเริ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็ต้องเชื่อแล้ว อาจารย์ออสก็เลยบอกสั้นๆแค่ว่าเจออะไรอย่าไปทักอย่าไปลบหลู่ตอนนี้ก็เขาไป
แล้วก็อยู่ที่ความเชื่อนะคะแต่เธอบอกเธอสบายใจขึ้น อืมก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อล้วน